ทุกผู้ชมครับมาดูเรื่องที่ปราจีนบุรีกันหน่อยนะครับ
หลังจากที่เราลงพื้นที่มาวันสองวัน
ในพื้นที่หมู่บ้านที่เขามีผู้หญิงที่เขาได้ยินเสียงเด็กร้องเรียก
แถวนั้นเนี่ยเป็นป่าละเมาะริมทางบ้านโคกสว่างหมู่เจ็ดตะมนต์ย่านรี
อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
หมอดูหมอผีแถวนั้นก็บอกว่ามันมีกุมารทอง มีสัมภเวสีอะไรก็ว่ากันไป
มีสารเก่าตุ๊กตงตุ๊กตาอะไรเยอะแยะไปหมด

ใช่ค่ะเสียงเด็กร้องก็ไม่เจอเด็กค่ะ
แล้วก็ร่างทรงในพื้นที่เขาบอกว่าอาจจะเป็นเสียงกุมารอืม
ชาวบ้านบางคนก็เจอเจออะไรแว๊บอะไรพวกนี้ก็ว่ากันไปนะครับ
แต่ตอนนี้ มันไม่ใช่แค่เรื่อง ลี้ลับชวนขนหัวลุกน่ากลัวตอนกลางคืน
หรือว่าเรื่องที่ว่าจะต้องค้นหาความจริงอะไรแล้ว
แต่ชาวบ้านแถวนี้บอกว่ากลายเป็นความไม่สบายใจแล้ว
เพราะหลังจากพื้นที่แถวนี้ปรากฏเป็นข่าวดังขึ้นมา
เนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ มีผู้ชายคนหนึ่งนะเขาเรียกตัวเองว่าอาจารย์ลือ
ไปถ่ายคลิป ไปไลฟ์เฟซบุ๊ก ไปถีบไปทำลายสารเก่า
ตุ๊กตาเก่าที่เขาวางทิ้งไว้แถวนี้

เดี๋ยวดูฮะ แป๊บนึงนะพี่เบส เขาต้องเอาไปไว้ที่บ้านหรือไว้ที่วัดบูชา นะครับ ทำเหมือนเหมือนได้ยินเสียงเหมือนมีเสียงออกมาแต่ไม่แน่จริงครับผมนะมา คันแน่ออกมาแล้วนะ เอาเนี้ยขอขอ ผมไม่ถนัดมือ ผมบอก
นี่ฮะคือถีบล้มเลย คือ ผู้ชายที่ไปกับพักพวกเนี่ยที่เขา เรียกตัวเองว่าเป็นอาจารย์ลือเนี่ย
เป็นนักล่าท้าผีเนี่ยเขาทำเพจออนไลน์ ทีนี้พวกนี้เขาต้องหาที่ใช่ไหม ค่ะ อ่า
ว่าที่ไหนจะแบบโอ้โห อาถรรพ์ ลี้ลับเป็นที่ที่แบบโอ้โหคนกำลังแบบกลัวเนี่ยเขาก็ต้องไปพิสูจน์
ไปถึงเขาก็ถีบถีบทำลายใหญ่เลยเนี่ยเห็นไหมค่ะต่อให้เป็นที่ที่แบบเขาเอาของเก่ามาทิ้งมาวางกันแบบอย่างนี้
ไม่ได้มีใครมากราบไหว้บูชาอะไรไม่ได้เหมือนอยู่ในบ้านในวัดอะไรพวกนี้นะ
แต่เห็นภาพแบบนี้แล้วมันก็ไม่สบายใจอยู่ดีไง

คือเข้าใจว่าเรื่องความเชื่อก็มองต่างมุมนะแต่ก็ไม่ควรจะไปลบหลู่หรือไปทำพฤติกรรมอะไรไม่เหมาะสม
คือคุณจะทำเพจออนไลน์คุณจะเป็นนักล่าผีอะไรยังไงเนี่ย
คุณทำแบบนี้คนก็ไม่สบายใจนะฮะ
ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าเขาเห็นนะคุณเดี๋ยวมาสอน
ทุ่มเมื่อวานนี้นี่เองนะมีชาวบ้านที่เขาขับรถ กำลังไปรับภรรยากลับจากทำงานเนี่ย
ระหว่างทางเนี่ยแถวเนี้ยแถวสารพระภูมิเก่าสารเก่าเนี่ยตุ๊กตาเก่าเยอะแยะไปหมดเนี่ย
ผู้ชายกลุ่มเนี้ยมีกล้องมีไฟแบบถ่ายทำรายการเลยค่ะมาจอดรถนะ
แล้วก็ ลงไปในพื้นที่แถวนั้นนะครับคือคนที่เขาเห็นเขาบอกเขาก็ขับรถผ่าน
เพราะเขาต้องกลับบ้านไง แต่พอไปเห็นเพจ อยู่ในเฟซบุ๊กอะไรพวกนี้นะ
เขาบอกอ๋อนี่เอง คือนี่เลยเมื่อกี้เพิ่งเห็นเลยนี่เลย
ก็ผมก็กลับไปบ้านผมก็ไปนอนดูไอ้เพจที่เขาทำกันเนี่ยอยู่ที่บ้าน
ตอนใกล้จะจบเพจตอนที่เขาถ่ายทำกันนะก็เห็นมีการทำลายมีอาการเอาตีนถีบมีอะไรมั่ง
ใช้ใช้เท้าเนอะใช้เท้าถีบใช้เท้ายันลงไปแล้วก็จับโยนจับอะไรลงไปมั่ง
แล้วก็พูดบอกว่าเกะกะทางทางเขาเขาบอกอย่างนี้คนผ่านไปผ่านมาเขากลัวเขาบอกอย่างนี้
ผมก็คิดว่าคนที่มาทำถึงถ้าเขาจะไม่เชื่อเห็นไหมถ้าเขาไม่เชื่อถ้าเขาไม่ศรัทธา
ก็ขอร้องอย่าให้เขามาทำแบบนี้เลยอย่างนี้เขาเรียกว่าทำลาย
พ่อปู่เริงนะฮะก็คือนายสำเริงดีรบรำที่เป็นร่างทรงเป็นหมอดูประจำหมู่บ้านเนี่ย
ที่เขาเคยมาดูให้อะค่ะนะฮะก็บอกกับทีมข่าวของเรานะครับ
บอกว่าพอเกิดเรื่องนี้แล้วรู้สึกสะเทือนใจมากไม่คิดว่าจะมาทำกันแบบนี้
คือขอให้ทำลักษณะแบบนี้พฤติกรรมแบบนี้ทำเป็นที่สุดท้ายก็แล้วกัน
พ่อปู่เริงบอกว่าหลังสารพระภูมิถูกทำลายนะครับ
มีกุมารมาเข้าฝันพ่อปู่เริงนะ มาขอความช่วยเหลือ
มาร้องไห้บอกว่าช่วยด้วยไม่มีที่อยู่แล้วเนี่ย
พ่อปู่เริงก็สงสารนะ คนที่เข้ามาทำลายศาลเนี่ยมั่นใจว่า
เดี๋ยวต้องได้รับผลกรรมที่ก่อไว้อย่างแน่นอน
เขาอยากจะมีที่อยู่นะอยากจะมีที่อยู่
เหมือนเหมือนกับสารที่เขาพังไปเขาอยากให้ให้จับตั้งขึ้น
เราจะทำได้ยังไงเขามาพังแล้ว
พวกกุมารทอง แบบว่าเหมือนกับมาทำลายเขาอะ

ร้องไห้กับเรา มันร้องไห้กับเราว่าให้ให้ปู่นี่ช่วยไง
ไปไว้ที่ป่าช้าเก่าวัดโคกสว่างนะทำพิธีเชิญดวงวิญญาณไปให้หมดนะแต่ว่าต้องรอดูเรื่องของเลิกก่อนที่จะทำพิธี แต่ทีมข่าวของเราไปคุย
ลือเลยนะคะครับที่ถีบสารพระภูมิล้มอะค่ะนายกาดพลไพเราะค่ะครับเขาบอกว่าอ่า
เราส่งติไปเหรอใช่ติไปฮะเขาบอกว่าเราไม่ใช่หมอผีที่มีวิชาอาคม
อ่า เราเป็นคนธรรมดากลัวผีด้วย แต่ทำเพจเกี่ยวกับ อ่าแล้วยังไง
พิสูจน์วิญญาณขึ้นมา ทำมาห้าปีแล้วค่ะแต่ว่าจะแต่งตัวเป็นหมอผี
ใส่ประคำแล้วประคำเขาทำจากอะไรรู้ไหมคะ ลูกปิงปองค่ะ อะไรฮะ
อ๋อเหรอ เป็นประคำลูกปิงปองยี่สิบสองลูกแล้วก็ไปล่าท้าผีตามสถานที่ที่เขาว่าแบบ
หลอนน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ย ก็จะไป ตัวอาจารย์ลือบอกว่าที่ไปใช้เท้า ผีดุ อ่า
ถีบสารพระภูมิเจ้าที่ในพื้นที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
ตามภาพเมื่อสักครู่เนี้ยค่ะครับก็เพราะว่าชาวบ้านจะได้เลิกกลัวอืม
จะได้ไม่มากราบไหว้ถือว่าเพื่อความปลอดภัยของชาวบ้านนะ
เพราะว่าสารพระภูมิและเทวรูปต่างต่างตรงนี้มันเป็นแค่ขยะอืม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะมากราบไหว้หรือมาให้ความเคารพอะไร
เอาความถูกต้องมากกว่าเอาความถูกต้องเอาความเห็นแบบว่า
เราเห็นกันจะเลยดีกว่า มองดูแล้วแบบมันไม่สมควรครับ
ผมไม่ใช่ว่าไม่สมควรถีบไม่สมควรพังนะไม่สมควรไว้ตรงนั้นแค่นั้นเอง
ไว้ไม่ถูกที่คุณไว้ไม่ถูกที่ไม่ถูกจุด แล้วคุณก็ยังพากันไปกราบไหว้
ถามว่าถ้าเขาเอาไปทิ้งบ่อขยะคุณจะไปกราบไห้ทิ้งบ่อขยะไหม
ตรงนั้นบ่อขยะด้วยนะน่ะบ่อขยะเก่ามีคนทิ้งขยะเยอะแยะมากมายเลยเมื่อก่อนเนี้ย
ที่ชาวบ้านพูดนะโอ้ยเมื่อก่อนมีคนเอาขยะมาทิ้ง
เขาเห็นเป็นกองขยะปุ๊บคนก็อ้าวสารมันพังดีกว่าขี่ผ่าน
เอาสารจากบ้านมานะได้สารใหม่แล้วทิ้งของเก่า
ก็เอาของเก่ามาทิ้งตรงนี้พอทิ้งเรื่อยสารเนี่ยจริงมันนอนระเกะละกะ
แต่มีหมอผีซึ่งแบบว่าพูดง่ายว่าวิชาอาจจะแก่กล้านะ
นำสารเก่ามาตั้งขึ้นเขาจบหมอไม่รู้ว่าจบคณะอะไรนะฮะจบสายไหนผมไม่รู้
มีใครตามมาบ้างไหมครับผม ไม่มีครับไม่มีฮะ
มีวิญญาณมาตะมึงถีบกูทำไมมีมาแบบนี้ไหมครับผม ไม่มีครับ
ไม่มีไม่มีอันนี้พูดเรื่องจริงไม่มีครับนะแล้วก็เนี่ย สารที่แถวบ้านผมก็ถีบ
เพราะมันเกะกะทางเอาไว้ให้เด็กบีบแต่ปีนนอนไม่หลับพอเอาสารลงข้างทาง
ไม่มีใครบีบแต่ไม่เห็นมีใครมาถามเลยว่าเอาทิ้งทำไมผมอุตส่าห์บีบแต่ทักทายหวัดดีอยู่
คือบอกว่าที่ตัวเองไปทำเนี่ยเพราะว่าไปวางทิ้งไม่ถูกที่เกะกะ
คือถ้าคุณเห็นว่าวางทิ้งไม่ถูกที่เกะกะเนี่ยคุณก็ต้องไปบอกเทศบาลเขา
ใช่ไหมเพราะมีชาวบ้านที่เขาไม่สบายใจที่คุณไปถีบไงแล้วมีการเปรียบเทียบกับหมอปลา
คือหมอปลาเขาก็เป็นคนทุบสาร เวลามีสารพระภูมิที่ไหนมีชาวบ้านมาบอกเขาก็ไปดูให้
ไปทุบสารพระภูมิอะไรอย่างเงี้ย คุณผู้ชมก็ถามมาเหมือนกันว่าเอ๊ะอยากดังเลียนแบบหมอปลาหรือเปล่า
แต่หมอปลาเขาบอกอย่างนี้ท่านผู้ชมหมอปลานะ มือปราบสัมภเวสีเนี่ย
บอกว่า สิ่งที่ เขาทำเนี่ยมันต่างกันเพราะอย่างหมอปลาทำเนี่ยคือมีชาวบ้านมาร้องทุกข์
มาร้องขอให้ไปช่วยเขาก็ไปช่วย แต่เขาไม่ใช่ว่าไปทำเพื่อเรียกยอดวิวค่ะ
เรียก คนมาดูแล้วก็ไปเจออะไรก็ไปถีบไปพังอะไรอย่างนี้ไงเดี๋ยวลองฟังหมอปลานะฮะ
แต่อย่างเพจอันนี้ที่เขาทำกันเนี่ยเขาก็จะอาศัยจังหวะอันไหนที่มันเป็นข่าว
ล่ำลือว่าตรงนี้มันเฮียนเหลือกล้ำเหลือเกินพวกเพจพวกนี้มันมีหลายเพจอยู่แล้ว
ก็จะเข้าไปท้าพิสูจน์ เนี่ยแล้วพอท้าพิสูจน์ปั๊บเพื่อมันเป็นไปตามกระแสไง
เพื่อเรียกยอดคนดูคนไลค์คนติดตามให้เยอะให้ด่าแต่ก็มียอดวิวขึ้น
บางทีคนอื่นไม่ด่าก็อาจจะจัดหน้าม้าไปด่าเอง
ก็ต้องประมาณนั้นเพื่อให้มันเป็นข่าวให้ได้อะ
หรือเพจต่างๆพวกเกลียนทั้งหลายเนี่ยส่วนมากอะ
ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมได้ฟังกันแล้วก็ลองไตรตรองดูกันแล้วกัน
คือเขาอาจจะบอกว่าก็มันเป็นของข้างทางของทิ้งคว่าง

ทำให้ชาวบ้านเห็นไงว่าไม่ต้องไปเคารพ
คือใครจะว่าไงก็แล้วแต่แต่ส่วนตัวผมนะผมไม่เห็นด้วย

แล้วอยู่ดีไปทำลายทรัพย์สินข้าวของอะไรตรงนั้น

มันก็อันตรายอะอันตรายคนที่ไปถีบไปพังด้วยนะ

แถวนั้นงูเยอะชาวบ้าน อีกแล้วไปแช่งเขาอีกแล้ว